ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคลิปที่กำลังเป็นที่พูดถึง
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นคนขับรถตู้รับจ้าง
ขับรถเข้าไปไปพักไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ระหว่างที่จอดอยู่เนี่ยจู่มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาพยายามจะถอดเสื้อผ้า
ตัวเขาเองนะตัวของผู้หญิงเองผู้หญิงเองอ่า
และพยายามปีนไปบนหลังคารถเพื่อจะไปถ่ายอุจจาระ
หลังจากนั้นก็เดินลงมาแล้วก็เหมือนจะมาแก้ผ้าให้กับคนขับรถตู้ดู
ถามว่าจะดูไหมจะดูไหมก็มีการถอดเสื้อ
แล้วก็มีการขอดูอวัยวะเพศของคนขับรถตู้ด้วย

คุณเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็แบบเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็น่าสงสารนะ
เพราะเธอก็สติไม่สมประกอบนะก็
คือถอดเสื้อตัวเองแล้วก็จะโชว์ของตัวเองให้ดู

พยายามจะนอนลงไปเพื่อให้ผู้ชายนั้นไปมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือก็เป็นสติไม่สมประกอบอะครับ ถูกต้อง รถเก๋งอีกคันนึงนะฮะคือตอนแรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้ไปยืนด่าก่อนไปด่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอดเสื้อพยายาม และนี่คือนอนบนหลังคารถ รถใครอะ
ปีนไปบนหลังคารถตู้จะไปนั่งถ่ายอุจจาระจากนั้นก็ยังไม่พอนะฮะพอคนขับรถตู้ไปห้ามก็ยังชวนมีเพศสัมพันธ์
นอนลงจะให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้

ผู้ชายก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่มีผมไม่มีอย่าทำผมเลยครับ

ขึ้นไปนอนบนหลังคารถเก๋ง
แล้วรถเก่งก็ยังคงขับอยู่ด้วยนะ

รถตู้เห็นท่าไม่ดีหนีดีกว่า
แต่คลิปคือถ่ายไว้หมดแล้วนะครับ
นี่ฮะหนุ่มคนขับรถตู้เอาคลิปนี้ไปโพสต์
แล้วบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนตีสามครึ่งแล้วคุณผู้ชม

ผู้หญิงคนนี้น่าจะสติไม่ดี
ซึ่งตัวเขาไม่รู้ไม่ได้รอดูว่าตำรวจมาถึง
แล้วทำอะไรยังไงบ้างกับผู้หญิงคนนี้

แล้วก็ให้ญาติของผู้หญิงคนนี้ช่วยไปดูแล
แล้วก็พาผู้หญิงคนนี้ไปรักษาหน่อย
ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนแบบนี้กับคนอื่นนะครับ
สงสารนะสงสารที่เธอเป็นแบบนี้นะครับ

ที่ทำให้ให้บางคนมีสภาพจิตใจเป็นแบบนี้